ผู้หญิงเนี่ยเขาก็ซักชุดชั้นในตากเอาไว้
ก็เอ๊ะทำไมชุดชั้นในหายไปทุกวันเลย

แล้วมีภาพอะค่ะปรากฏว่าผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นผู้ชายที่มีอาชีพขับรถส่งอาหาร

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยตอนจังหวะที่เขามาแอบขโมยเนี่ย

คือเหมือน เหมือนกับที่ร้านอะแต่ไม่ใช่นี่คือราวตากผ้าของผู้หญิงเขา ซื้อของอยู่ใน
ผู้ชายก็นอกจากยืนเลือกแล้ว
เอาก็นั่งก็ก้มลงเลือกเอาสีไหนดีนะลายลูกไม้ดีไหม
ทำไมใจเย็นใจเย็น ใช่ค่ะ
แล้วก็งงมากว่าทำไมมาขโมยทุกวันเลยเหรอ

แต่ท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้ถึงแม้ว่าจะเห็นแบบเป็นเงาดำคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่ก็จับกลุ่มได้นะ
เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขา
จริงก็มีทั้งกล้องวงจรปิดมีทั้งคลิปที่ถ่ายเอาไว้
ผู้ชายคนนี้เขาสวมเสื้อคลุมส่งอาหารของบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
มาอยู่ที่หน้าหอพักในตัวเมืองเชียงใหม่
แล้วเขาก็เลยเอาคลิปนี้มาเป็นหลักฐาน
แจ้งความเอาไว้ไว้ที่สพช้างเผือก
ผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังว่าตัวเธอซักชุดชั้นใน
แล้วก็ตากเอาไว้ที่ระเบียงหอพักตอนแรกมันก็หายไป
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเอ๊ะลมพัดปลิวไปหรือยังไง
พอวันถัดมาหายไปอีกสามตัวนี่เริ่มไม่ใช่แล้ว
ก็เลยเอาชุดชั้นในมาแขวนตากเอาไว้อีกแล้วตั้งใจเลย
เดี๋ยวต้องมีการตั้งกล้องถ่ายคลิปเอาไว้หน่อยแหละ
ก็เลยรู้เลยว่าอ๋อมันไม่ได้ปลิวหายไปไหน
ผู้ชายคนนี้นี่เองมาขโมยไปก็เลยเอาคลิปมาแจ้งตำรวจ
ทีนี้ค่ะ ถ้ามุมนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
มันอาจจะยังไม่ชัดแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปดูเนี่ย
เขาเห็นชัดเลยว่าเสื้อคลุมของพนักงานเนี่ย
เป็นเสื้อคลุมที่บริษัทไหน
เลยประสานไปต้นสังกัดจนรู้ว่าผู้ชายคนนี้
คือนายนนทวัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปี
แล้วนี่คือที่หอพักของนายนนทวัฒน์นะคะ
ไปจับถึงหอพักที่ถนนโพธาราม
ที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
พอเข้าไปดูตกใจนึกว่านี่เป็นร้านขายชุดชั้นใน
เพราะว่ามีชุดชั้นในของผู้หญิงเพียบเลย
แวนอยู่ในตู้เสื้อผ้ายัดเอาไว้ในถุงขยะดำ
ทีนี้ก็ถามนายนนทวัฒน์
เขาก็บอกว่ามันก็มีทั้งที่ผมซื้อมาเองด้วย
ขโมยมาจากหอพักด้วยช่วงที่ไปส่งอาหาร
แล้วก็ถามว่าเดี๋ยวนะนี่คืออยู่กับผู้หญิงเหรอ
ยังไงคือถึงต้องมีซื้อชุดชั้นในผู้หญิงมา

นายนนทวัฒน์บอกว่าผมเอามาดมแล้วก็สำเร็จความไคร่ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางทั้งหมดเลยนะคะ ครับ

เนาะ เออ อันนี้ซื้อมา แล้วนี่ซื้อมา อ่าซื้อมาอ่าซื้อมาผมเอาเอาเอาเอาแยกไว้ตรงนี้อะไอเอาแยกไว้ตรงนี้เนอะไอ้หนุ่มเอาแยกไว้พี่ ซื้อมา อะผมไม่ได้ซื้อเนาะ อ่า อันนี้ซื้อมา นี่ ซื้อมา อ่าซื้อมาวาง โอ้โหนี่คือเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม

ตัวไหนซื้อมาจำได้ใช่ไหม
ตัวไหนไปขโมยมาคือมันก็ดูง่ายหน่อยค่ะ
อันไหนนี่มันผ่านการใช้แล้วเนี่ยนี่
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะ
ถ้ามีผู้เสียหายที่ชุดชั้นในหาย

แต่ส่วนใหญ่ผู้เสียหายผู้หญิงเขาก็อายเขาก็เขินไง

แล้วก็บอกตัวนั้นของหนูตัวนี้ของหนู